มาดูเรื่องของการแถลงการตรวจสอบโครงการอุทยานราชภักษ์ค่ะ
มีการแถลงเมื่อวานนี้ช่วงเย็นประมาณสี่โมงเย็นนะคะ
โดยศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือสอตชได้เป็นประธานในการตั้งโต๊ะแถลง
โดยมีพลเอกภัยบูลคุ้มฉายา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธาน สอตช เป็นประธานในการแถลงเมื่อวานนี้
ซึ่งก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมด้วยหลายหน่วยงานเลยนะคะ
ทั้งสตงทั้งปปทแล้วก็มีคนนี้ค่ะ
นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปช แล้วก็ยังมีนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมรับฟังด้วยนะคะ
ประเด็นของนายจตุพรน่าสนใจแล้วก็กลายเป็นประเด็นข่าวที่สำคัญ
เพราะว่านายจตุพรได้ลุกขึ้นถามระหว่างที่มีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะ
นายจตุพรตั้งข้อสังเกตว่า ผลการตรวจสอบได้มีการรายงานให้กับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นผู้ริเริ่มโครงการอุทยานราชภัฏเกี่ยวกับเรื่องของหัวคิวเนี่ย
เขารู้ก่อนหรือเปล่ารู้ก่อนแถลงไหมมีการบอกก่อนไหมนะคะ
พลเอกภัยบูลก็เลยชี้แจงแบบนี้ค่ะบอกว่าเป็นปกติที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมจะรู้เรื่องรายละเอียดการสอบสวน
เนื่องจากว่าถูกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงเข้าสอบสวน
ฟังเสียงพลเอกภัยบูลคุ้มฉายาในฐานะประธานสอตช.
มาตลอด จนกระทั่งเนี่ย จบกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็เรียนกับท่าน
ผมยืนยันกับพวกเราตรงๆผมเรียนท่านว่า
ผมเรียนกับท่านว่าท่านไปพูดเรื่องของจริงมันผิดครับ
มันผิดกฎหมายแต่เรื่องจริงก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่คำพูดนี่มันอีกเรื่อง
แต่ถ้าท่านไม่เจตนาที่พูดแล้วผมทราบแล้ว
เพราะว่าปปทผมถามปปทปทก็ไปไปสอบเหมือนกัน
เพราะผมให้ทั้งสองฝ่ายไปสอบสอบคนละวัน
ไปสอบถามท่านจะได้ครบผมบอกไม่ได้
ที่บอกช้าที่ผมจำได้ไหมว่าผมบอกให้มีหนังสือไปสอบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ก็คือไม่ได้ต้องสอบท่านเพราะท่านเป็นคนพูดคำนี้ขึ้นมา
ต้องสอบว่ามันคืออะไร แล้วเราก็ทราบแล้วว่า
ไอ้สิ่งที่ท่านผู้ว่าพูดมาไอ้ตรงนั้นแหละไอ้ก้อนนั้นแหละ
ท่านก็เข้าใจว่ามันเป็นหัวคิวท่านก็เลยพูดไป
คนละประเด็นกัน ข้าราชการที่รับเงิน
หน้าที่ตรงนี้มีหน้าที่บอกว่าไอ้เงินตรงนี้เนี่ยท่านรับไปถูกต้องไหม

แต่เงินที่เซียนรู้ในฐานะข้าราชการรับเงินตรงนี้ไปเดี๋ยวปปชจะรับลูกไป
ผมถึงบอกไงว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่จบอยู่ที่กฎหมายที่เขารับผิดชอบ
รับเงินเกินกว่าฐานะราชการที่มีสิทธิ์รับ
ก็ชี้แจงแบบนี้นะคะว่าในการตรวจสอบ
ของทางสตงมีประเด็นสำคัญในการตรวจสอบ

ปัญหาแรกก็คือเรื่องของเงินบริจาค
ห่วงว่ารับจ่ายถูกต้องหรือไม่
การจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบราชการหรือไม่
เนื้องานครบถ้วนตามคุณสมบัติตามคุณลักษณะหรือไม่

และ ห้า เป็นเรื่องเงินบัญชีกองทุนมีการบริหารจัดการอย่างไร
มีการตรวจสอบ ห้า ประเด็นนี้นะคะ ในส่วนของสตงประเด็นเรื่องของหัวคิวเนี่ยแหละค่ะสำคัญ
สตงชี้แจงแบบนี้นะคะบอกว่าบริษัทเอกชนที่รับงานไป
ได้มีการโอนค่าดำเนินงานให้กับนายวัชรพงศ์ระดมสิทธิพัฒน์หรือเซียนอุเซียนพระชื่อดังเป็นจำนวนเงินยี่สิบล้านบาท
มีหลักฐานการโอนเงินพร้อมหักภาษีชัดเจนถูกต้องครบถ้วน
พอมีกระแสสังคมเซียนอุจึงโอนเงินดังกล่าวคืนให้กับมูลนิธิอุทยานราชภัฏ
ล้านบาทเท่าเดิมมีหลักฐานชัดเจนเงินจำนวนดังกล่าวยังไม่ได้มีการนำไปใช้จ่ายแต่อย่างใด
แล้วก็บอกว่าเงินจำนวนดังกล่าวไม่ใช่ค่าหัวคิวเป็นค่าให้คำปรึกษาเป็นค่าให้คำแนะนำ
ซึ่งระหว่างที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยรับฟังอยู่ด้วยแล้วก็พยายามจะซักถามเรื่องของประเด็นเรื่องของค่าหัวคิวเนี่ยนะคะก็มีการเปรียบเทียบอ้อมไปอ้อมมาวกไปวนมานิดหน่อยอ้อมๆหน่อยไม่ถามตรงๆ
พลเอกภัยบูลก็เลยย้อนกลับไปเลยว่าผมไม่ได้โง่นะถามมาเลยถามให้ตรงประเด็นมาเลยเอาไปฟังเสียงกันอีกสักครั้งนะคะ
ผมพูดหัวคิวเรื่องนี้มันผิดกฎหมาย ผมไม่ได้โง่ถึงขนาดว่าไอ้หัวคิวไอ้ซื้อที่ดินมันคนละประเด็น ท่านอย่าทำท่านถามไม่ตรง ท่านอย่าท่านอย่ามามาอะไรกับผมอย่างนี้
เสียเวลาผมบอกแล้วฮะเอาไว้ตรงประเด็น
โอ้โห ก็ต้องบอกว่าเป็นการแถลงข่าวที่ค่อนข้างจะร้อนแรงพอสมควร

แล้วก็คนที่สักถามก็นายจตุพรพรมพันธ์
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะแต่ละท่านก็ถามแบบดุเดือดพอสมควรนะคะ

นายจตุพรก็ออกมาพูดถึงการแถลงข่าวที่ผ่านมานะคะ
บอกว่า ฟังฟังดูแล้วก็ไม่แตกต่าง
จากการแถลงผลการสอบสวนสองครั้งที่ผ่านมา
แถลงโดยพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
และการแถลงของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
ไปฟังความคิดเห็นจากนายจตุพรค่ะ พลเอกอุดมเดชรู้ผลก่อนได้ยังไงเป็นเดือน คือท่านจะยืนยันโดยถ้าท่านพูดในฐานะตัวท่านว่าท่านสุจริตเนี่ยเป็นสิทธิของท่านนะ แต่ท่านพูดในนามว่าการสอบสวนพบแล้วว่าสุจริต ไม่มีการทุจริตเกิดขึ้น ก่อนที่ผู้ว่าสตงและคณะกรรมการสตชมาแถลงในวันนี้ก่อน
เป็นเดือน แล้วก็ผู้ว่า สตงเองก็เปิดประเด็นต่อเนื่อง
จากที่พลเอกอุดมเดชแถลงไปการันตีหลังจากนั้น

ไม่ต้องบอกว่าจะชี้นำผลกันอย่างไร

มันเป็นปัญหาสำหรับการตรวจสอบครั้งนี้
ถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยนะครับเขาต้องสอบใหม่ ข้อสอบรั่ว
ค่ะ นายจตุพรก็ตั้งข้อสังเกตว่าข้อสอบรั่วผลการสอบสวน
ทำไมมีการรู้ล่วงหน้าไปบอกพลเอกอุดมเดชล่วงหน้าก่อนหรือเปล่า
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องของค่าหัวคิวถามว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไง
ค่าหัวคิวกับค่าให้คำแนะนำค่าปรึกษาเนี่ยมันต่างกันยังไง
มันก็ค่าหัวคิวไม่ใช่เหรอเป็นการตั้งข้อสังเกตของนายจตุพรนะ
ค่ะ นายจตุพรบอกว่าเชื่อว่าเรื่องนี้มีความผิดปกติ
เพราะว่าที่ผ่านมามีความพยายามจากหลายฝ่าย
ขัดขวางไม่ให้ภาคประชาชนเดินทางไปตรวจสอบที่อุทยานราชภักษ์
แต่จากนี้คงเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ที่จะรับไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
และมั่นใจว่าปปชก็น่าจะรวบรวมข้อมูลนี้ไปสอบสวนข้อที่จริงต่อไป
เพราะว่าฟังดูแล้วจากการแถลงเหมือนกับว่าน่าจะจบ
เพราะว่าจากการแถลงก็ยืนยันว่าเงินบริจาคถูกต้องครบถ้วน

เรื่องของค่าหัวคิวก็ไม่มีเป็นเพียงฝ่ายเอกชนเขาจ่ายเงินกัน
ในการให้คำปรึกษาเป็นค่าคำปรึกษาค่าคำแนะนำไม่ใช่ค่าหัวคิว
ส่วนเรื่องอื่นเรื่องของต้นไม้ก็บอกว่าเป็นการบริจาคไม่ได้มีการทุจริต
แต่อย่างใดรวมก็คือไม่พบความผิดปกติในการจัดสร้างโครงการอุทยานราชพักษ์
ไม่มีการทุจริตไม่มีค่าหัวคิว
แต่ประเด็นที่เหมือนจะไม่จบนะคะก็เพราะว่าในระหว่างการแถลงเนี่ย
พลเอกภัยบูลก็ตอบคำถามนายจตุพร
พลเอกภัยบูลก็พูดในลักษณะที่ว่าที่ต้องมีการตรวจสอบก็เพราะว่า
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มในการจัดสร้างอุทยานราชพักษ์พูดคำว่ามีการจ่ายค่าหัวคิว
คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ผิดกฎหมายเพราะค่าหัวคิวเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
ดังนั้นจึงต้องมีการตรวจสอบนำมาซึ่งการแถลงผลการตรวจสอบเมื่อวานนี้
แต่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่มีการแถลงอยู่นะคะ
ทางด้านของพลเอกอุดมเดชได้ติดต่อไปยังทีมงานของพลเอกภัยบูล
สุดท้ายทีมงานของพลเอกภัยบูลปฏิเสธไม่ให้พลเอกอุดมเดชแถลงข่าว
แต่สุดท้ายค่ะก็มีการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อทั้งสองฝ่ายทั้งสองมุม
ทั้งพลเอกภัยบูลทั้งพลเอกอุดมเดชดูเหมือนว่าจะดุเดือดพอสมควร
สำหรับการให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ เพราะว่าพลเอกอุดมเดชยืนยันว่าไปเอาเทปมาดู
เลยตัวเองไม่เคยพูดเรื่องของค่าหัวคิวค่ะคุณผู้ชมครับ พลเอกอุดมเดช
กรณีที่พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
พูดในเรื่องของค่าหัวคิว พลเอกอุดมเดชยืนยัน
ย้ำเลยบอกว่าไม่เคยยอมรับ
เพราะว่าสื่อมวลชนธรรมเนียบรัฐบาลก่อนหน้านี้มาถาม
ถามก่อนจะประชุมคณะรัฐมนตรี เวลาน้อย
ก็เลยตอบไปสั้นว่าอาจจะมีความจริงบางส่วน
แต่คำนี้มันพลาดพลาดไปหน่อยแต่ก็ได้อธิบายเพิ่มเติมแล้ว
ว่าเป็นเรื่องที่บริษัทเอกชนไปหาคนที่มีประสบการณ์
เกี่ยวกับโรงหล่อเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีการจ่ายค่าที่ปรึกษาหารือกัน
และทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงก็เรียกว่าค่าตอบแทนที่ปรึกษา
ไม่ใช่เรื่องของการหักค่าหัวคิว
พลเอกอุดมเดชบอกว่าก็ถามไปยังพลเอกภัยบูล
ให้ไปนำเทปสัมภาษณ์มาเปิดดูเลยมาเปิดย้อนหลังดูเลยค่ะ
ว่าไม่ได้พูดจริงพลาดไปเพียงบางส่วนเท่านั้นเอง
แล้วก็อธิบายไปชัดเจนแล้วย้ำว่าตัวเองนั้นรังเกียจ
คำว่าหักหัวคิว ซึ่งยังงมงายอยู่ในคำนี้
คำเดิมวนไปวนมารังเกียจคำนี้มากแปลกใจเหมือนกัน
ว่าทำไมคำนี้ประเด็นนี้ยังไม่จบสักที
ถามว่าพอใจไหมสำหรับการแถลงของสอตชเมื่อวานนี้
พลเอกอุดมเดชบอกว่าส่วนตัวพอใจกับสิ่งที่สตงได้ตรวจสอบ
แต่ถ้ายังมีคนนำมาปรักปรำกันอีกก็อาจจะฟ้องดำเนินคดี
กับคนที่กล่าวหาใส่ร้ายเพราะเรื่องนี้เชื่อมั่นว่า
ต้องถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างแท้จริงไม่เกี่ยวกับการหักค่าหัวคิว
แต่อย่างใด ซึ่งเรื่องนี้พลเอกอุดมเดชก็เลยนัดสื่อมวลชนเลยค่ะ
เช้าวันนี้แปดโมงครึ่งที่กระทรวงกลาโหม
จะมีการชี้แจงกับสื่อมวลชนอีกครั้ง
แล้วก็จะตอบคำถามในทุกประเด็นในเรื่องนี้นะคะ